หลังจากที่ได้เกิดเหตุซึนามิพัดถล่มชายฝั่งอันดามันของไทย
ผมก็ได้มีโอกาสไปทำข่าวในเรื่องของระบบป้องกันซึนามิ
ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น

ทั้งการเตือนภัยทั้งการสร้างกำแพงสูงป้องกัน

ไม่สามารถที่จะต้านพลังธรรมชาติที่รุนแรง
อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ห้า ปีก่อน
สร้างความเสียหายมากที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นวิกฤตร้ายแรงที่สุดที่ญี่ปุ่นต้องเผชิญ
นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองครับ

ทำให้เกาะญี่ปุ่นโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

นี่คือแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดที่ญี่ปุ่นเคยประสบมา
และรุนแรงติดหนึ่งในห้าของทั่วโลก
แม้จุดศูนย์กลางอยู่ห่างจากชายฝั่งจังหวัดมิยากิทางตะวันออกเฉียงเหนือ
แต่ก็สามารถรับรู้ได้ถึงกรุงโตเกียว ซึ่งอยู่ห่างออกไป สามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร
ทำให้อาคารบ้านเรือนในภาคเหนือและในกรุงโตเกียวต้องสั่นไหว
แต่ที่ทะเล สึนามิมหันตภัยร้ายแรงได้ก่อตัวขึ้น
และซัดเข้าชายฝั่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมง เมืองที่ตั้งอยู่ริมชายฝั่ง
ถูกคลื่นขนาดยักษ์ซัดทำลายลูกแล้วลูกเล่า
พลังของคลื่นที่มีความสูงเฉลี่ย ห้า เมตร
พัดเข้าบ้านและรถยนต์ลอยออกไปราวกับของเล่น
โดยคลื่นซึนามิสูงที่สุดที่วัดได้ที่เมืองมิยาโกะจังหวัดอีวาเตะ
มีความสูงถึง สี่สิบ เมตร
จากรายงานที่เผยแพร่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จำนวนผู้เสียชีวิตที่ยืนยันมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คน
ที่ยังสูญหายใน สิบสอง จังหวัดอีก สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คน
มากกว่าร้อยละหกสิบห้าของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต คือผู้สูงอายุและผู้หญิง
ที่ไม่สามารถวิ่งหนีขึ้นที่สูง หรือว่ายน้ำไปในที่ที่ปลอดภัยได้
มีประชาชนหลายแสนคนต้องอยู่ในสถานที่พักพิงนานหลายเดือน
และมีอีกจำนวนมากที่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้าน
ซึนามิได้สร้างความเสียหายให้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมาไดอิจิ
ทำให้เกิดการหลอมละลายของแท่งพลังงาน
ทำให้ต้องอพยพประชาชนหลายหมื่นคนในรัศมี ยี่สิบ กิโลเมตร
จากรายงานของธนาคารโลกระบุว่า
หายนะครั้งนี้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมูลค่า แปด ล้านสี่แสนหกหมื่นล้านบาท
ทำให้กลายเป็นภัยธรรมชาติที่สร้างความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์
อกจากความเสียหายทางกายภาพแล้ว
สึนามิที่เกิดขึ้นยังทำให้เกิดวิกฤตนิวเคลียร์
เมื่อเตาปฏิกรนิวเคลียร์สามเตาเกิดภาวะหลอมละลาย
ส่งกัมมันตรังสีแผ่ออกเป็นบริเวณกว้าง
ทำให้ประชาชน หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต้องละทิ้งบ้านเรือน

ด้วยการสูบน้ำจากทะเลเข้าไปที่เตาปฏิกรณ์

รวมถึงการที่มีน้ำลดลงสู่ทะเล
แต่ในที่สุดก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในช่วงปลายปี
แม้ตอนนี้เวลาจะผ่านมา ห้า ปีแล้ว
แต่เทปโก้ยังคงต้องแก้ปัญหา
โดยเพิ่งจะเริ่มขบวนการแรกที่ถือว่าอันตราย
และต้องใช้เวลานานในการยกเลิกการใช้โรงไฟฟ้า
ด้วยการถอดแท่งพลังงานออกจากที่บรรจุ

ว่าขั้นตอนทั้งหมดต้องใช้เวลาหลายสิบปี
และเสียค่าใช้จ่ายหลายแสนล้านบาท
ซึ่งนายนาโอโตคัง นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นบอกว่า
นี่ถือเป็นวิกฤตที่ร้ายแรงที่สุดที่ญี่ปุ่นเคยเจอ
นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง